มาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวริมน้ำเดี๋ยวนี้เขามีเทคโนโลยีในการสั่งจ่ายง่ายดายเพียงปลายนิ้วแล้วก็มายืนรอรับแบบนี้สะดวกสบายเหมาะกับยุค new ช่วงโควิด New Normal จริงๆนะคะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบแล้วค่ะแหมปากแข็งลิ้นแข็งหน่อยค่ะเช้าเช้าอยู่นะคะยิ่งวันนี้อากาศเย็นลมพัดแรงทีเดียวค่ะก็ทำให้หลายคนเนี่ยไม่อยากจะลุกมาจากที่นอนสักเท่าไหร่ไม่ต้องเปิดแอร์อาจจะไม่ต้องอาบน้ำกันเลยก็ได้นะคะคุณผู้ชมแต่ว่าคุณผู้ชมคะต้องตรวจสอบกันหน่อย
ว่าพื้นที่ไหนบ้างมีสภาพอากาศอย่างไรดูกันนะคะจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมของกรมอุตุนิยมวิทยาภาคใต้ยังคงมีฝนแล้วก็มีคลื่นลมแรงบริเวณ
ส่วนเรื่องของความเย็นอยากให้ดูเส้นความกดอากาศเท่า
มาแบบนี้ไม่เคยเห็นเลยนะคะ

อยู่บริเวณภาคอีสานอยู่ขอบที่ติดกับลาวคุณผู้ชม
ซึ่งต้องบอกว่าตั้งแต่พันยี่สิบขึ้นไปนี่คือหนาว
ถึงหนาวจัดหนาวเย็นจะเยือกหนาวสั่นกันเลยนะคะ
พ่อแม่พี่น้องภาคอีสานตอนบนตอนนี้ก็ต้องรับมือกันอย่างเต็มที่
ส่วนภาคเหนือก็หนาวจัดเหมือนกันแล้วก็มีน้ำค้างแข็ง
ดูให้ชัดเจนจากโมเดลสีนี้ค่ะ
สีเขียวเข้มก็คือบริเวณที่มีอุณหภูมิประมาณสักสิบองศา
บวกลบนะคะขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นด้วย
ถ้าสังเกตจากโมเดลนี้แล้วนะคะ
ก็เราจะรันไปเรื่อยนะคะตั้งแต่วันนี้

เห็นไหมคะว่าโดยรวมแล้ว
ครึ่งบนของประเทศไทยนี่คือค่อนข้างไปทางเขียว
หนาวเย็นลงมาถึงภาคใต้ตอนบนด้วยเหมือนกันนะคะ
อิทธิพลนี้ก็จะหนาวเย็นช่วงวันนี้พรุ่งนี้

แต่จะกลับมาหนาวเย็นอีกครั้งสักวันที่สิบแปดมกราคมนะคะ
ฝนบ้างค่ะวันนี้ยังคงมีฝนตกประปราย
ตกเล็กน้อยบริเวณภาคใต้นะคะ
นับตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปมากหน่อย
แถบสามจังหวัดภาคใต้ยะลาปัตตานีนราธิวาส
โดยเฉพาะช่วงบ่ายนะคะก็จะมีฝนตกลงมา
แต่ว่าเป็นการตกสะสมพื้นที่ใดที่ต้องมีการระบายน้ำ

นับตั้งแต่ประจวบคีรีขันบางสะพานลงมาเนี่ยนะคะ
มีสีม่วงปนเนี่ยคือคลื่นค่อนข้างสูง
ชาวเรืองดออกเรือจนถึงวันพรุ่งนี้กันด้วยนะคะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่จังหวัดภาคใต้อย่างปัตตานี
ตอนนี้เราไปดูสถานการณ์น้ำท่วมกันหน่อยนะคะ
เห็นไหมคะว่าตอนนี้เดือดร้อนกันอย่างหนักทีเดียวนะคะ
น้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองปัตตานีท่วมสูงถึงผิวถนนเลยค่ะ
ถนนบางสายต้องปิดไม่ให้สัญจร
เพราะว่าน้ำสูงมากกว่าสามสิบเซนติเมตร
หนักสุดคือถนนหลังวังตำบลจบังติกรนะคะ

คุณผู้ชมน้ำท่วมสูงสามเมตรเลยนะ
ชาวบ้านกว่าร้อยครัวเรือนก็ต้องย้ายไปอาศัยที่บ้านญาติบ้านคนอื่น
ที่น้ำเขาท่วมไม่ถึงนะคะ
การเดินทางก็ต้องใช้ทางเรือเท่านั้นหรือก็ต้องเดินลุยน้ำแบบนี้
ชาวบ้านก็ต้องสู้กันไปล่ะค่ะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ภาคเหนือช่วงนี้อากาศหนาวเย็นเลยค่ะ
หลายคนก็ยังใช้เวลานี้ไปท่องเที่ยวสัมผัสอากาศหนาวที่บ้านใหม่ร่องกล้า
ภูเห็นร่องกล้าและภูลมโลจังหวัดพิศนุโลก
แล้วก็ได้เห็นดอกพญาเสือโครงสีชมพูบานเต็มพื้นที่แบบนี้นะคะ
ก็เป็นความสวยงามที่เกิดขึ้น
ตอนเช้าอากาศเย็นนะคะเก้าองศาเซลเซียสจนกระทั่งว่ามีแบบไอเย็นๆลอยขึ้นมาค่ะ
ปะทะกับแสงแดดยามเช้าเป็นภาพที่สวยงามที่หาชมได้ในช่วงหน้าหนาวนี้นะคะ
ไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพทำร่างกายให้แข็งแรง
ได้สู้กับทุกสภาพอากาศรวมทั้งสู้กับเชื้อโรคกันด้วยนะคะ
ส่วนใครต้องทำงานที่บ้านก็เข้มแข็งเอาไว้
จะไปซื้อข้าวซื้อของอะไรก็ดูแลตัวเองให้ดี

เตี๋ยวได้พอดีเลยค่ะแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ